คุณผู้ชมไปดูแล้วกันนะตามภาษาคนโสดค่ะ
มักจะถูกจับตาเรื่องหัวใจ
แต่ก่อนคุณก็ถูกจับตาเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวนี้คุณมีสามีไปแล้ว

เนี่ยฆ่ากันให้ตายผ่านหน้าจอเลย
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพอจังจำกันได้ไหมค่ะ
ก่อนหน้านี้พระเอกตีอาเล็กธีรเดชคุณผู้ชมค่ะ
ไปเช็คสถานะหัวใจกันหน่อยสิ
มีภาพไปร่วมกวนทานข้าวกับแก๊งเพื่อน
ซึ่งในภาพนั้นเนี่ยมีนางร้ายสาวสวยน้องแพรพิชชาภา
นี่คนนี้ร่วมเฟรมอยู่ด้วยนะคะ
ซึ่งความสดทั้งคู่เนี่ยก็ทำให้หลายคนพุ่งเป้าไปว่า
เฮ้ยแอบกิ๊กกันอยู่หรือเปล่า
ล่าสุดค่ะเจอหนุ่มอาเล็กในงานบวงสวงละครเรื่องใหม่
เจ้าตัวก็มาเคลียร์หัวใจให้ได้ฟังชัดๆเลยนะว่าผมเนี่ยตอนนี้สถานะโสดหรือไม่โสดไปฟังค่ะ
หลายคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็เป็นข่าว
เหงาครับผมคือช่วงนี้แบบทำงานแบบ
ทุกวันด้วยช่วงนี้หนักมากด้วยละครสองเรื่องแบบเร่งปิดกล้องอะไรอย่างนี้
เราก็เราก็ไม่ค่อยมีเวลาไปทำอย่างอื่นเท่าไหร่
โอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้โสดยืนยันว่าโสดจริงนะคะ
แหละส่งให้เราใจชุ่มหน่อย
อาตีอาเล็กผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งตีละกัน
ตรงตรงเดอะสตาร์ค่ะหนุ่มคนนี้ไม่รู้ว่าโสดหรือไม่โสดนะคะ
แต่ล่าสุดปล่อยภาพรวบเฟรมกับน้องเบสเธอเธอฉันเห็นแล้ว
ตอนแรกก็เอ๊ะเป็นซีรีส์หรือว่าอะไรนะเออนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้น้องเบสลูกพี่พี่สมรักนะ
น้องเบสคำสิงนะคะออกมาก็ทำมาหลายคนแอบลุ้นว่า
คู่นี้เขาปลูกต้นรักกันในกองถ่ายหรือเปล่า
หลังทั้งคู่เนี่ยโคจรมาเล่นละครด้วยกันนะคะ
นอกจากจะมีคลิปหยอกกันแฟนเป็นเหมือนแฟนอะไรอย่างนี้
แฟนพาจิ้นไปแล้วภาพคู่ที่หนุ่มตรง
แปะหัวใจอย่างนี้เออเอาไว้ด้านล่างคอมเมนต์
เผื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล

เออนะคะส่วนฝ้าของสาวเบสค่ะ

แล้วก็เขียนแคปชั่นด้วยนะคะว่าเขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
โอ้โห งานนี้จะเป็นคู่รักคู่ใหม่หรือว่าแค่คู่โปรโมทอันนี้ก็ต้องลองดูนะคะ
แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าสองคนนี้เคมีเข้ากันนะ ใช่ที่สำคัญคือใส่เสื้อคู่ด้วยอะ
อันนี้จะสื่ออะไรหรือเปล่า จะสื่อว่าคุณพ่อห่วงมากคุณพ่อเขาห่วงนะ ลูกสาวเขาสวย